สวัสดีค่ะใบตองกับรายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะ
จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลย
วุฒากาศ ห้าสิบห้า ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมมาลองทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่สร้างตำนานมาจากตัวตนของเขา
ต้องบอกเลยว่าเชฟที่นี่ตอนแรกเนี่ย

แต่ทิ้งทุกอย่างค่ะแล้วกลับมาสร้างตำนานที่นี่กับร้านนี้เลย

แล้ววันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะนัดพี่ชายไว้ด้วย
เขาบอกว่าพี่ชายคนนี้ชอบทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่พอดี
ก็เลยนัดพี่มาพี่นีโน่มายังคะ

เรียกสักไกลจะอยู่ตรงนี้เอง

สามข้ามมาเนี่ยมันจะใกล้ที่นี่

แล้วก็เดี๋ยวช่วยกันตัดสินใจหน่อยว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ไอ้คราวร้านเนี้ย
มันจะอร่อยเด็ดสมคำร่ำลือหรือเปล่า รู้จักกับเจ้าของร้านเขาก่อนนะ เยี่ยม และนี่ก็คือเชฟโอ๊ตเจ้าของร้านคั่วไก่

ด้วยฝีมือจากเชฟไทยที่ไปโกอินเตอร์ถึงต่างประเทศ
และกลับมาบ้านเกิดเพื่อเปิดร้านคั่วไก่ไอ้คราว
กับสูตรน้ำซอสที่ปรุงเอง
และคั่วไก่ในกระทะร้อนที่เน้นไฟแรง

เป็นที่ติดอกติดใจของคนทุกรุ่น
เราไปทำความรู้จักกับเชฟโอ๊ตกันเลยครับ

หนึ่งเลยเราเสิร์ฟแบบห่อไข่
ไข่อ่าถ้าตัวเส้นกรอบก็จะเป็นไข่ออนเซน

ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวทีเด็ดอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน อ่า
ไปลองชิมไปดูผมคั่วดีกว่า อันนี้จะดูซิว่าคั่วหรือผัด

งานนี้พี่นีโน่ตัวพ่อเรื่องการชิมอาหารต้องขอมาชมเทคนิคและลีลาของเชฟโอ๊ต
ระดับ fine dining ที่จะมาเผยเคล็ดลับคั่วไก่ไอ้เคราว่าจะเด็ดขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
เริ่มเลยดีกว่าค่ะเมนูแรกคือ
ครับผมเมนูแรกผมวันนี้นะฮะคือคั่วไก่ original
วัตถุดิบคือ ไก่ กับหมึกกรอบ อ่าแล้วก็จะมีซอสผัดครับตัวนี้เป็นซีอิ๊วขาวสอง อย่างหมึกกรอบสองอย่างถูกต้อง

เดี๋ยวนี้บางคนแบบต้องมีกระทงกระเทียม ลงก่อนเลยแบบ ค่ะ
ต้อง เลย ไม่ไม่ ori ori ori เป็นอย่างนี้เลย อ๋อ

อุ้ยเร่งไฟอีกเหรอคะ ไฟลุกมาก

ลีลา

แล้วก็แห้งอันนี้สูตรผมจะแห้ง
น้ำมันนิดๆหน่อยไปเคลือบเส้นอยู่ถูกต้องเลย ถูกต้อง
เมนูต่อไป ก็คือเมนูอะไรคะ ได้ครับ

ก็คือขั้นตอนเริ่มต้นเหมือนเหมือนกันสองเมนู

มาคั่วแล้วคั่ว แล้วก็
ของทอดนะครับก็ปกติเลยคือไฟแรงแรง

เซ็ต ตัว มันจะกลายเป็นกรอบนอกนุ่มใน แล้วค่อยทาน

เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ที่ไปคั่วกระทะให้หอมก่อน
จากนั้นก็นำมาทอดกรอบด้วยน้ำมัน

เหมือนหอยทอดกระทะร้อนนั่นเองล่ะครับ
จากนั้นปรุงรสด้วยซอสสูตรพิเศษของเชฟโอ๊ต
และเสิร์ฟคู่กับไข่ออนเซน
สีสันเนี่ย น่ารับประทานมากเลยล่ะครับ

เอาขอบๆก่อนครับเพราะขอบๆจะกรอบ ใช่ครับ

อันนี้เราต้องทานกับซอสด้วยไหมคะ ด้วยครับ
ไม่มีที่ไหนทำ เป็นปากเป็นไงพี่โน่
เนี่ยผมชอบมากเลยนะดูเชฟเขาทำนะ

เกลือหมูกรอบครับ แล้วจะบอกว่าหมูกรอบนี้ต้องทอดใหม่ใหม่ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จานต่อจานนะ คือเขาทอดไว้แล้ว แต่เพื่อความกรอบเขาก็จะมาทอดใหม่
เมนูนี้เป็นเมนูที่คิดขึ้นมาเองเลยไหมคะ ใช่ครับ
อันนี้คือเราต้องใส่ พริกกระเทียม หอมแดง กระเทียมพริกหอมใช่ครับ
เส้นเนี่ยเราต้องสั่งทำพิเศษไหมคะ ใช่ครับมีสูตรอยู่ของผม
ให้เขาเพิ่มอะไรยังไงก็ผมก็จะเป็นคนบอกที่โรงงาน
เรียบร้อยครับอันนี้ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเหรอ
อันนี้อยู่ที่เส้น อันนี้แบบใส่ซอส
ไก่ทอดอร่อย อืม ไก่ทอดอร่อย มันเพิ่มความเปรี้ยวรสชาติแบบเข้มข้นนิดนึง อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวซอสพริกเราเลือกไง ต้องบอกกันว่าเราจะไม่ใช้ซอสพริกที่ดีมาก
มันจะกลบกลิ่น และรสชาติใช่ความคือเราใช้เกรดกลางๆดีกว่า อ๋อ
เพราะว่าเราอยากชูรสชาติอาหารของเราใช่ครับใช่ใช่
สูตรผ่านไปนะคุณผู้ชมเห็นลีลาแบบนี้ของเชฟโอ๊ตแล้ว
คุณคะทราบมานะคะว่าเชฟโอ๊ตเนี่ยเป็นเชฟระดับประเทศ
เคยไปประเทศอะไรมาแล้วบ้าง ไปฝรั่งเศส
แม่ได้ไปเป็นเชฟอยู่ที่ต่างประเทศ
แสดงว่าฝีมือเนี่ยต้องไม่ธรรมดาจริง
เรียกว่าเป็นที่ต้องการตัวมีเงินเดือนหลักแสน
แต่ทำไมอยู่ดีเนี่ยครับ
ก็เกิดตัดสินใจกลับมาประเทศไทย
เป็นเพราะอะไรกันล่ะครับเนี่ย
ผมโดนแม่ผมด่าด้วยหอม้าแบบด่าแบบ

ใช่ครับผมอยากมีเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันที่เราไปอยู่นู่น

ในวันที่วัน day off มันก็ยังมีงานแฝง
เพราะเราตำแหน่งเราสูงความรับผิดชอบมันยิ่งเยอะ

เราเลยคิดต้องกลับมาเป็นเจ้านายตัวเอง

ใช่ตรงนี้ที่จะมาเปิดก็อยู่ใกล้มากด้วย

เรื่องราวนี้ต้องยาวแน่นอนใช่มันมีเรื่องราวเยอะมาก

เชฟโอ๊ตก็เริ่มทำตามสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้
นั่นก็คือการเป็นเจ้านายตัวเอง
ซึ่งก็ได้มองหาช่องทางทำธุรกิจร้านอาหารอยู่หลายอย่าง

ก็ได้พบกับอาหารที่ชื่นชอบมากที่สุด
ก็มาลงเอยที่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นั่นเองล่ะครับ

เตาถ่านแล้วก็ค่อยยีเส้น
เราดูว่าทำไมคนถึงมาต่อแถวกิน
เราไปกินจนเราได้คุยพูดคุยกับเขา
เออแล้วก็มาแต่ว่าเราก็ใส่ระบบเข้าไปของเรานิดหน่อย
ราคาถูกคนเข้าถึงทุกชนชั้น
โลเคชั่นที่เราเลือกตอนนั้นคือถนนเข้าสาร

ที่เราแบบพอพอไปได้พอไหว
สำหรับค่าเช่าค่าอะไรอย่างเงี้ยครับค่าใช้จ่าย ก็เลยเออไปลองคุยไปก็เลยเลือกที่ข้าวสาร
แล้วจำได้ไหมว่าช่วงแรกที่ขายได้ประมาณกี่จานคะ

เรามั่นใจว่าเราเป็นเชฟดังนู่นนี่นั่นมีดีกี
พี่พังมาเจ็ดแปดล้านแล้ว
ใครกินมันก็บอกว่าอร่อย ตุ้นเลยนะ
เออแต่เจ๊งอะเก่งไหมล่ะ
เราถอดหัวโขนเราถอดอะไรออกหมด
หลังจากนั้นก็ลงมือเป็นนักธุรกิจ
ตั้งแต่วันนั้นต้นมามีคนทัก
ทำไมมึงไม่เอาตัวมึงเข้าไปในร้านวะ

ก็เลยเฮ้ยคั่วไก่ไอ้เข่าปิ๊งขึ้นมาเลย
ถ้าพี่เปิดร้านอย่างเขาแล้วให้เพื่อนตั้งชื่อร้านนะ
ฟังไม่ได้เลยต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่

เพราะว่าเพื่อนเรียกไอ้ ครับ

ลับในการประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีป้ายแดงของเชฟโอ๊ตนั่นก็คือ
ค้นพบตัวเองและกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขนั่นเองล่ะครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เชฟโอ๊ตให้ความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือ

โดยเฉพาะลูกชายฝาแฝดทั้งสองคนน้องเติมและน้องเต็ม
ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของชีวิตจะเป็นยังไง

คุณแฟงภรรยาของพี่โอ๊ตนะคะแล้วก็ลูกชายชื่ออะไรครับ
น้องเติมครับ อีกคนนึงฝาแฝดครับชื่อเต็ม คนนี้เติม

เชฟโอ๊ตเองต้องบอกว่าก่อนที่จะมีครอบครัว
ใช้ชีวิตโลดผลมาก
สมัยก่อนเนี่ยชีวิตเนี่ยไปอยู่สองแห่ง
คือถ้าโรงพักกับโรงพยาบาล
ตีรันฟันแทงมีเรื่องชกต่อย

สอนอชนะสงคราม ก็เป็นแบบว่าเรื่องราวในอดีต แต่ว่าก็มีจุดเปลี่ยนของชีวิต
ก็คือตอนนั้นทานเบียร์หนักหนักมาก
กินคนนึงเนี่ยสองรังสามรัง
คือมันดื่มทั้งวันพี่

เรื่องเรื่องเบียร์นะเลิกเพราะลูก

คลอดลูกตอนอายุคันแค่หกเดือนครึ่ง
แฝดพี่เนี่ยอยู่สี่เดือน
แฝดน้องเนี่ยคลองแชมป์เลยหกเดือน

มันเป็นเบื้องบนเขาลิขิตนะให้ลองใจ

แล้วก็ขอให้ลูกลูกชายสองคนดีขึ้น

ลูกมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีขึ้น

เนี่ยไปไปสาบานมาไปลองมา